ดังนั้นนะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีสกู๊ปพิเศษ

เราไปชมสกรูปพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ

ก่อนจะไปคว้ารางวัลนางแบบโลกในปีเดียวกัน
และได้มีโอกาสมาเล่นละครเรื่องแรกพลิกดินสู่ดาว
ด้วยความสวยสไตล์อมวยประกอบกับรูปร่างสูงโปร่งดูระหง
เลยทำให้แพนเค้กในยุคนั้นดังเป็นพลุแตก
ขึ้นแทนเจ้าแม่พรีเซนเตอร์และนางแบบแถวหน้า
ที่เอาอยู่ทุกชุดทุกช็อต
ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยสวยสง่างานเดินแบบเครื่องเพชรหรู
หรือแม้แต่โกอินเตอร์ไปประชันแคทวอล์กเมืองนอกอีกเพียบ
ส่วนผลงานการแสดงนั้นต้องบอกเลยล่ะค่ะ
ว่าทั้งหนังและละครของแพนเค้กตลอด สิบแปด ปี
มีมากมายหลากหลายบทบาทจริง

ถือได้ว่าเป็นซุปตาไทยจากเวทีซุปเปอร์โมเดลตัวจริงเสียงจริง
ขยับมาที่นางเอกลูกครึ่งสาวแซมมี่คาเวล
ซึ่งคว้าตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลเมื่อปี สองพัน
และได้เป็นนางเอกวิกหมอชิดมีผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย
และด้วยความสวยที่พัฒนาขึ้นเรื่อย
ต้องยอมรับเลยว่าแซมมี่เป็นนางเอกและนางแบบที่เอาอยู่ทุกรันเวย์
และทุกแมกกาซีนแฟชั่นจริง ๆ ค่ะ
บอกเลยนะคะเซตไหนเซตนั้น
โคลสอัพหรือโพสต์ทั้งตัวแซมมี่สวยหมดจดจับใจ
ยิ่งล่าสุดแซมมี่เพิ่มดีกรีความเซ็กซี่
ด้วยการขยันโพสต์บิกินี่ตัวจิ๋ว
ทั้งท่วงท่าลีลาเอาไปเลยชนิดที่ว่าพริก
ทั้งจักรวาลก็สาดใส่ไปเลยสิคะซิส
เช่นเดียวกับนางเอกสาวโบเมลดาถ่ายซุปเปอร์โมเดลปี
จากเด็กสาวเกิลกรุ๊ปโบพัฒนาตนเองแบบก้าวกระโดด
มาเป็นนางเอกนางแบบแถวหน้า
นอกจากงานแสดงของโบจะโดดเด่นสุดแล้ว
เธอยังถือเป็นเจ้าแม่แคทวอล์กของวงการ
เจ้าของงานรีวิวเสื้อผ้าหน้าผมอันดับหนึ่ง
จนลูกค้าติดอกติดใจใช้บริการเป็นพรีเซนเตอร์หลายต่อหลายตัว
ปิดท้ายกันที่นางเอกน้องใหม่มาแรงการนัชชาติ
กำลังดังเปรี้ยงจากละครเรื่องหงฟ้า
น้องการพกความสวยสไตล์นางงามมาประกวด
จนได้เป็นไทยซุปเปอร์โมเดลปี สองพัน
แล้วความดังของน้องการก็เริ่มฉายแววชัด
เพราะเข้าวงการมาได้แค่ปีกว่า
ก็มีผลงานละครทั้งเรื่องเสาห้า
และที่รอออนแอร์อีกถึงห้าเรื่อง
ซึ่งส่วนหนึ่งน้องการยอมรับตรงกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
ว่าหนูไปมูมาค่ะแม่
เคยลำถวายที่ห้วยขวางครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ไทยซุป ตอนนั้นคือ

ถ้าเกิดว่าได้ตำแหน่งเราจะมาลำถวายท่านนะ

เขาบอกว่าเวทีนี้แบบปั้นแต่คนปังแล้วเป็นนางเอกดังหมดเลย
พี่แพนเค้กพี่แซมมี่พี่โบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างเอ่ย โอ้จ
จริงคือเราติดตามผลงานของพี่เขาอยู่แล้วค่ะ

แล้วก็จะต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ขอต้อนรับไทยซุปเปอร์โมเดลค่ะ เอ้า อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ดิฉันเคยเข้าประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลปี สองพันห้า ถึงไม่ได้ที่หนึ่ง
แต่ดิฉันท็อปสิบอะกล้องจับดูไม่เชื่อ
เมื่อสักครู่กลับขออภัยนะคะเพื่อนโพสต์ตั้งนาน
เราก็รีบจะเข้าสกรูปแต่ว่า
เชอรี่ก็สวยและปั๊วและปังมาก ไฮโซ ขอบคุณคุณพิมรจิตนะคะ
เนี่ยสกูปเมื่อสักครู่นี้จริงต้องพ่วงชื่อเชอรี่เข้าไปอีกคนนึง